ช่วงนี้ดิฉันขอเผือกเรื่องคนใกล้ตัวก่อน มาค่ะมันร้อน

อ้าว ข่าวดีเรื่องลูกสิคุณเออ ใครอะ
นะฮะก็ น้องออกูธเป็นไงผ่าตรงผ่าตัด
ก็ต้องขอขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับ
ที่ทำให้ออกู๊ดเนี่ยเขาเอ่อกลับมามีสายตาที่ใต้
คืออย่างที่ทราบกันอยู่นะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ
ถ้าภาษาบ้านเรียกว่าตาเรได้ไหมคะ
ไม่ใช่คนละอันกันตาขี้เกียจก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง ยังไม่ถึง
เหมือนคนเป็น แขนอัมพาตข้างหนึ่ง ไม่ทำงาน อ๋อ ค่ะ
ส่วนพอรักษาเริ่มรักษาตาขี้เหล็บไอ้ตาตาขี้เกียจแล้ว
ก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วผ่าตัดทั้งสองข้างเลย

แต่ตอนนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

เพราะว่าถ้าปล่อยไปจนถึงอายุสิบขวบแล้วไม่รักษา
โตขึ้นมาเนี่ย เป็นยังไงจะเป็นอย่างนั้นเลย อืมใช่
แล้วพอเหล่นานๆปุ๊บพอไม่ใช้ปุ๊บก็จะบอดไปในที่สุด

เหมือนเป็น case study ให้กับคนได้ รับรู้กันนะฮะ ใช่

ตาขี้เหร่หรือหน้าขี้เหร่
ตาขี้เหร่หน้ายังสวยอยู่
ขี้เกียจยังไม่ขี้เหลแต่หน้าขี้เหล
กูยังโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมอว่า
ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะ
ที่ทำการผ่าตัดให้กับเรานะครับ
ถือว่าเป็นคุณหมออันดับหนึ่งของประเทศ อื

เพราะว่าแค่นี้งานก็ล้นมือแล้ว ล้นมือแล้วเนาะ
ครับผมนะฮะต้องขอขอบคุณท่านจริงๆนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลจักษุรัตนินด้วยนะฮะ

แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวอีกเหมือนกัน

ได้สี่ครับ อ่า สี่ครับ วันนี้ เดี๋ยวจะบอกก่อนคุณผู้ชม สี่อยู่ในท้องคน หนึ่ง
วันนี้มีคนนึงมาวิ่งวนอยู่ในสตูคือน้องออก้า
คือที่บ้านเลี้ยงไม่ไหวแล้วใช่ไหมวันนี้เอาเล่าสิ

ยาว ไปแล้ววิ่ง ไม่ใช่ เรื่องของเรื่องคือ
ออกูธเนี่ยเขา admit อยู่โรงพยาบาล

ส่วนออกัสเนี่ยก็ต้องแอดมิตรอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

ทีเนี้ยก็หมดคนดูแล อ่า
ออก้าก็เลยต้องต้องพกมา ก็เลยต้องมา

เดี๋ยวสักพักเขาจะโผล่มาแถวนี้ ก็ถือว่าเป็น
อยู่ในนี้ เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพี่เปิ้ลเนาะ

คุณขอบคุณพี่ๆนะฮะแฟนแฟนคลับ

ก็ให้กำลังใจมาเยอะมากเลยขอบคุณนะครับ อืมค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องราวดีนะที่เกิดขึ้นนะคะ